เคยรักกันอย่างชิปปี้และอองตวนถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปแต่เขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กันนะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นค่ะประเด็นฮอตเลยนะคะที่หนุ่มอองตัวเนี่ยขยันกดไลค์แถมยังคอมเมนต์ไอจีสาวใบเฟิร์นพิมชนก
จนหลายคนคิดว่าเอ๊ะเป็นการตามจีบหรือเปล่ารวมไปถึงชาวเน็ตบางคนเนี่ยยังเม้นแซวว่าใบเฟิร์นหนีไปลูกหนีไปเจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
กับชิปก็เป็นเราเป็นเพื่อนเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนกันนะครับเป็นพี่น้องเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน
ใบเฟิร์นนี่คือมีลุ้นไหมคะ
ไม่น่ามีลุ้นครับผมก็เป็นแฟนคลับเขาคนหนึ่งอะแล้วก็ บางทีก็ลืมตัวว่าสิ่งที่เราทำหรือว่าเราพิมพ์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคนจับตามองเยอะแล้วก็
เราชอบละครมันน่ารักซีรีส์มันน่ารักแล้วก็แค่พิมพ์ไปตามแบบความรู้สึกตอนนั้นโดยที่แบบไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรเยอะ